ส่วนอีกสองวันคุณผู้ชมคะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนให้ยังจำกันได้ความเคลื่อนไหวทางการเมือง
จะเป็นอีกหนึ่งการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคณะราษฎรนะคะ
คือเมื่อวานนี้เขามีการชุมนุมกันที่ถนนอักษะแล้วเนาะ
แต่ว่าสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า เขาบอกเลยว่าเขาจะเคลื่อนขบวนกันไปที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีรายงานมาว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่กรทมเขามีการนำป้ายเขตพระราชฐานไปติดตั้งริมถนน
ที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้ระวังการระดมมวลชนต่างจังหวัดมาร่วมชุมนุมก็คือให้ทำงานตามปกติอะค่ะ
คือที่หลายคนเป็นกังวลก็คือกลัวว่ามวลชนสองกลุ่มจะมีการเผชิญหน้ากันอีก
เพราะคราวที่แล้วที่มวลชนสองกลุ่มเผชิญหน้ากันมันจบไม่สวยเลย

มันมีการใช้ปืนจริงเกิดขึ้นซึ่งเราก็ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ด้วยว่ามันมาจากฝั่งไหนอย่างไรกันแน่นะคะ
นายกบอกว่าก็พยายามเต็มที่แหละที่จะไม่ให้ปะทะกัน สั่งตำรวจให้บันทึกภาพทุกเหตุการณ์
นายกย้ำนะคะบอกว่าไม่เคยเลือกปฏิบัตินะใครทำผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนประเด็นเรื่องหนังสือของเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชที่ให้ระวังการระดมมวลชนจากต่างจังหวัดมาร่วมชุมนุมเนี่ย
นายกบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องสั่งการอะไรลงไปหรอกก็ไปถามสมชแล้วซึ่งสมชก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการออกคำสั่งตามเอกสารนี้เป็นการทำงานตามปกตินั่นแหละ
เพราะทุกหน่วยงานเขาก็มีการประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคง เพื่อหาแผนป้องกันอยู่แล้ว ไม่ได้จะไปประเมินเพื่อนายกรัฐมนตรีหรือว่าเพื่อใคร ทุกคนทำงานเพื่อบ้านเมืองกันทั้งนั้น และที่สำคัญก็คือทำงานเพื่อความสงบของประเทศนะคะ
แต่นายกขอนะคะนายกขอแบบนี้ว่าอย่าให้เกิดขึ้นอีก
อ้าวส่วนพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ก็พูดถึงเรื่องการเตรียมมาตรการรักษาความเรียบร้อยในการชุมนุมของกลุ่มราศดร
หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
โดยบอกว่าตำรวจเตรียมกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ยเก้ากองร้อยสามผลัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
มีกองร้อยควบคุมฝูงชนหญิงอีกหนึ่งกองร้อยด้วย
เมืองต้นมีการพูดคุยกับผู้บริหารสำนักงานทรัพย์สินแล้วนะคะ
ประสานเจ้าหน้าที่ดูแลสถานที่ความเรียบร้อยทั่วไป
เพราะว่าจุดนี้ถือว่ามีความละเอียดอ่อน
เพราะใกล้กับเขตพระราชฐานแล้วก็สถานที่สำคัญอย่างธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
ส่วนการปิดกั้นพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะมีเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย

เช่นเดียวกันกับเรื่องการปิดจราจรว่าจะปิดถนนเท่าไหร่อย่างไร
แต่เบื้องต้นยืนยันว่าจะปิดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์บนถนนพิษณุโลก
ก็มีการนำรั้วลวดหนามมาวางขึงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางด้านถนนพิศนุโลกถนนราชศรีมาแล้วก็ถนนลูกหลวง

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ส่วนติดตั้งเครื่องหมายจราจรของกรุงเทพมหานคร
นำทั้งเสานำทั้งป้ายที่เขียนว่าเขตพระราชฐานมาติดตั้ง
ด้านหน้าริมถนนพิศนุโลกเนี่ยสามป้าย
แล้วก็ตรงถนนลูกหลวงอีกสามป้ายนะคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีป้ายติดเขียนว่าเขตพระราชฐานแบบนี้
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามารวมกันตรงนี้

เพราะว่าเขาห้ามชุมนุมกันที่เขตพระราชฐาน
นั่นสิ อะอันนี้ต้องต้องดูนะคะว่ายังไง
เพราะว่าก็เพิ่งจะเอามาติดตั้งบ่ายวันนี้สดร้อนเลย
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคเจ็ดค่ะ
คุมตัวนายสหรัฐพิชยานุรัติหรือหมูจิตรกรรมวัยยี่สิบห้าปี
นักศึกษาปีสี่สาขาจิตรกรรมคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร
เขตพระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐม
คือนายหมูจิตรกรรมคนนี้
เขาตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนครปฐม
หลังก่อเหตุทำให้เสียทรัพย์ด้วยการคว่างปลาสีใส่ป้ายหน้ามหาวิทยาลัย
ซึ่งนายสหรัฐเองก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ
นายชัยชาญถาวรเวชอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

วันหยุดสี่วันที่ผ่านมาไม่ได้มีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนแจ้งจับนักศึกษาแต่อย่างใด

ก็มีการสั่งการให้รองแล้วก็ผู้ช่วยฝ่ายกิจการนักศึกษา

แล้วก็อยู่กับนักศึกษาจนถึงเวลานี้

เพราะฉะนั้นใครที่เอาไปโพสต์บอกว่า
อธิบดีนี่แหละเป็นคนแจ้งจับเอง
ธิการบดีนั่นแหละเป็นคนแจ้งจับนักศึกษาของตัวเอง
อันนี้ขอแก้ข่าวนะคะว่าไม่จริง
และใครโพสต์แบบนี้ไว้ก็ให้ไปแก้ไขด้วย
ค่ะเอาส่วนเรื่องของการชุมนุม
ชุมนุมกันช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ทีมข่าวของเรานะคะเกาะติดแน่นอนนะคะ